มีคุณลุงคนหนึ่งเขาถูกโจรขโมยรถจักรยานยนต์เข้าไปสามเดือน
ไปแจ้งความและตำรวจตามจับคนร้ายไม่ได้
แต่คุณลุงทำยังไงรู้ไหมฮะ
ตามสืบเองเป็นเวลาสามเดือนจนสุดท้าย
รถคันนั้นขับตัดหน้าลุงไป
จำทะเบียนได้ไปจอดตรงนี้
คือโจรเอาไปขายให้กับคนนี้สี่พันบาท
แต่ตอนไปถึงเนี่ยโจรมันไปแล้วเหลือแต่รถกับเจ้าของใหม่
ลุงบอกเห็นนั่นทะเบียนรถฉันฉันตามมาสามเดือนแล้ว
คาหนังคาเขายืนเฝ้าเลยแล้วก็แจ้งตำรวจมาตรวจสอบ
ค่ะ แต่สามเดือนที่ผ่านมาตำรวจจับคนร้ายไม่ได้

นะครับคุณลุงก็เลยนี่แหละครับตามเองแล้วกันไม่เป็นไรนะฮะ
สุดท้ายก็ตามเจอครับเป็นรถของคุณลุงประเวทเพชรแก้วอายุห้าสิบเก้าปีครับ
เป็นลูกจ้างทำความสะอาดของสวนสาธารณะเทศบาลนครนครศรีธรรมราช
กับภรรยาอายุหกสิบนะฮะยืนเฝ้ารถจักรยานยนต์ของตัวเอง
เพื่อรอให้ตำรวจมาตรวจสอบหลังรถถูกขโมยไปสามเดือนก่อน ค่ะ
นะฮะแจ้งความแล้วก็แล้วก็หาไม่ได้ตำรวจตามจับคนร้ายไม่ได้
แต่รถคันนี้ล่าสุดไปจอดที่บ้านหลังนี้เลขที่ สามร้อยสามสิบเอ็ดทับ
ถนนหลังวิทยาลัยเทคนิคตำบลท่าวังอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณลุงชี้ให้ตำรวจดูนี่ครับรถผม ซูซูกิสแมท
สีแดงทะเบียนคอควายงองูลอลิงแปดสามสามทะเบียนนครศรีธรรมราช
จอดอยู่ตรงนี้ตำรวจมาดูหน่อยนะฮะมีนายประชาอ่อนละมูลอายุ
ปีเจ้าของบ้านก็รอพบตำรวจเช่นเดียวกัน คุณลุงประเวศเจ้าของรถบอกกับนักข่าวบอกว่า
วันที่สองกันยายนของปีที่แล้วนะคุณลุงไม่อยู่บ้านนะฮะแต่
อภัยคุณลุงอยู่บ้านนะแต่มีผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายประยูน
นายประยูนเนี่ยไม่ทราบนามสกุลอายุยี่สิบห้าปีอยู่ใกล้บ้านคุณลุงเลยนะ
ขอยืมรถจักรยานยนต์คันนี้บอกว่าคุณลุงผมยืมรถหน่อย
ขอไปทำธุระแป๊บนึง คุณลุงก็ให้ยืมไปเพราะเป็นคนใกล้บ้านกัน
บอกว่าไปทำธุระแล้วนายประยูนก็ขับรถเชิดหลบหนีหายไป
เอามาคืนเลยสามเดือนอืมตอนแรกถูกขโมยไป
ลุงก็ไปแจ้งความที่ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราชแต่ไม่มีความคืบหน้าเลย
ค่ะ ลุงทำยังไงรถก็ไม่มีใช้ไปทำงาน
ไหนจะกู้เงินมาหนึ่งหมื่นบาทไปซื้อรถใหม่เป็นมือสองมาใช้แทนก่อน
นะฮะคุณคุณผู้ชมตำรวจจับคนร้ายไม่ได้ รถก็หายทำยังไง
สืบเองครับก่อนไปทำงานก็หาหลังไปทำงานก็หากลางวันกลางคืนหาหมดเลย
ทำเอง ขี่ตะเวนหารถถามไปเรื่อยสามเดือนก็ไม่เจอ
จนกระทั่งมาเจอรถจอดตรงนี้หลังวิทยาลัยเทคนิคตะเวนหามาทั้งสามเดือน
สุดท้ายไปเจอเอาไปฟังเสียงลุงครับ
มาดูฝั่งนายประชาเจ้าของบ้านหน่อยเขาบอกนะ
ว่าผมเนี่ยซื้อรถนี้มาจากนางสมนึก ไม่รู้ว่านามสกุลอะไร
นางสมนึกเนี่ยอายุประมาณหกสิบปีเป็นแม่ค้าขายปลาเค็ม
อยู่ที่ตำบล เอ่อท่าศักดิ์ สี่พันบาทตอนที่ซื้อมาเนี่ยนะ ครับ

เอาไปใช้ทำงานเอาไปใช้ค้าขายนี่แหละ

คือประยูนขโมยไปแต่คนไปขายคือนางสมนึก
ไปขายให้กับนายประชาอีกทีนึงเอองงไปอีกนะฮะ
หลายทอดเหลือเกินใช่ไหม นะฮะ อะซึ่งล่าสุดเนี่ย ค่ะ
บ่ายวันนี้นะครับพนักงานสอบสวนได้นัดผู้เสียหายมาให้ปากคำเพิ่มเติม
แล้วก็เชิญตัวนายประชาซึ่งเป็นคนซื้อรถต่อมาจากนางสมนึกอีกทีหนึ่ง
เรื่องต้นประชาก็บอกว่าก็ไม่ทราบว่ารถถูกขโมยมานะเดี๋ยวจะมีการเอาพ่นบงเพื่อนบ้านมา
รวบรวมหลักฐานมาสอบปากคำว่าประชาขโมยมาหรือซื้อต่อมาหรืออย่างไร อืม
แล้วก็ลงพื้นที่ไปตามหาตัวสมนึกที่เป็นแม่ค้าขายปลาเค็มที่มาขายให้กับประชา
และจะไปถามสมนึกว่าสมนึกซื้อต่อมาจากใครนะฮะซึ่งประยูนเนี่ยเป็นผู้ต้องหาขโมยไปอีกทีนึง
นะฮะซึ่งรถก็เป็นของคุณลุงอีกทีหนึ่งคุณลุงประยูนนะครับอะตอนนี้กำลังติดตามตัวมาดำเนินคดีนะครับ
คุณลุงเป็นเจ้าของรถอีกทีนึงชื่อว่าคุณลุงประเวทชื่อคล้ายกัน
สับสนไหม จะสับสนอะคือแปลว่ามอเตอร์ไซค์ของลุงประเวศ
นายประยูนขโมยไปไปขายต่อให้แม่ค้าปลาเค็มที่ชื่อสมนึก
แล้วสมนึกก็ไปขายต่อให้กับนายประชาโอ้ อะคุณผู้ชมแต่ว่าเรื่องนี้ อืม
คุณผู้ชมเขาดูข่าวอยู่นะแล้วเขาก็ส่งมาบอกบอกว่าฟังข่าวนี้แล้ว
อัตหิอัตโนนาโถ ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน ตาม เอง เออจนเจอค่ะ ครับ สุดท้าย ก็ตาม เองอะนะ